คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เป็นเรื่องของเด็กอีกแล้ว
แล้วคุณคิงเด็กกับน้ำ
มันเป็นของคู่กันที่เวลาเขาเห็นสระน้ำเขาอยากลงเล่น

แล้วคุณรู้ไหมถ้าเกิดสมมุติว่าพ่อแม่เกิดจะไปเที่ยวพักผ่อนกัน
แล้วมันเป็นรีสอร์ทมีสระน้ำ
ไม่ว่าไอ้สระน้ำนั้นมันจะเป็นภูวิลล่าหรือไม่เป็นภูวิลล่าก็ตาม
แต่ตราบใดถ้ามีสระน้ำโดยรอบต้องระวัง
เกิดเหตุแบบนี้เมื่อเด็กวัยเพียงแค่ขวบกับสามเดือนคุณ
จมสระน้ำเพราะเดินตามพี่ชายวัยห้าขวบออกมา
คุณรู้ไหมว่าตอนแม่เห็นแทบขาดใจค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะเป็นอีกหนึ่งข่าวอุทาหรณ์ที่อยากให้คุณผู้ชมดูไว้แล้วระมัดระวังนะคะ
แม่นะคะนางสาวสุริรัตน์เจิมขุนทศอายุยี่สิบห้าปี
ร้องไห้แทบขาดใจแล้วกอดร่างของลูกชายอายุเพียงแค่หนึ่งขวบสามเดือนเอาไว้ในอ้อมอก
เพราะอะไร เพราะน้องจมน้ำค่ะในรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
กู้ภัยพยายามปั๊มหัวใจไม่เป็นผลนะคะเพราะน้องจมน้ำมาแล้วน่าจะเป็นชั่วโมงกว่าที่แม่จะมาพบค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าวันนี้นี่เอง ทีนี้รีสอร์ทแห่งนี้นะคะ อยู่ในพื้นที่ตำบลสาริกาที่อำเภอเมืองนครนายก
เจ้าหน้าที่ของรีสอร์ทมาให้ข้อมูลแบบนี้ว่าครอบครัวนี้เขามากันสี่คนเดินทางมาจากจังหวัดสมุทรปราการมีใครมีพ่อมีแม่ลูกชายสองคนคนโตห้าขวบคนเล็กที่เสียชีวิตเนี่ยหนึ่งขวบสามเดือน
ทีนี้เจ้าหน้าที่รีสอร์ทบอกว่าช่วงที่เด็กเนี่ยเดินออกจากห้องพักจะมาเล่นน้ำคาดเดาว่าพ่อกับแม่อาจจะนอนหลับแล้วไม่รู้เรื่องแล้วตรงจุดที่น้องวัย๑ขวบจมน้ำเนี่ยแม้มันจะเป็นสระเด็กคุณผู้ชมดูอันนี้เป็นภาพจากกล้องแล้วคุณผู้ชมดูนะเดี๋ยวนี่คือพี่ชาย๕ขวบออกมาก่อนพี่ชายลงมาเล่นน้ำคุณเห็นไหมว่าร่าง
เป็นภาพกล้องวงจรปิดที่ตำรวจไปตรวจสอบมาค่ะของรีสอร์ทเป็นช่วงเวลาในภาพกล้องนะคะหกโมงสี่สิบเจ็ดนาที เนี่ยพอเดินออกมาพี่ชายออกมาน้องออกมา
แล้วไม่ถึงหนึ่งนาทีน้องจมน้ำเลย หลังจากนั้นนะคะคุณผู้ชมคะ อืม
กว่าที่พ่อกับแม่จะไปเจอไปตามหาลูกจากหกโมงสี่สิบเจ็ดนาทีจนแปดโมงอะคุณ
แล้วพบร่างของน้องหนึ่งขวบลอยแบบนั้นเสียชีวิตแล้วค่ะ ตำรวจสภเมืองนครนายกไปตรวจสอบนะคะ
ไปพูดคุยกับคนเป็นพ่อและคนเป็นแม่ แล้วก็ทางเจ้าของรีสอร์ทด้วย
แน่นอนว่ายังไงก็ต้องนำร่างของน้องไปชันสูตรเบื้องต้นนะคะพ่อแม่เองก็รู้แหละว่ามาจากการจมน้ำ
ก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุของการเสียชีวิตแต่อย่างใด ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยลงพื้นที่
ไปดูรอบๆรีสอร์ทกันหน่อย ก็พบว่าจริงๆเขาติดป้ายประกาศชัดเจนนะคุณ
กฎการใช้สระว่ายน้ำระบุเวลาการเปิดปิดไว้ชัดเจน
ว่าสระน้ำเปิดเจ็ดโมงปิดสองทุ่มและยังประกาศเนี่ย
ผู้ปกครองกรุณาอย่าปล่อยให้บุตรหลานของท่านเล่นน้ำตามลำพัง ครับ
สระน้ำมีความลึก เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนติเมตร
และข้างล่างคุณเห็นไหมคะ ทางรีสอร์ทจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น
หากเกิดอุบัติเหตุกับบุตรหลานของท่าน ถูกค่ะเพราะถือว่าเตือนแล้ว
ย้ำแล้ว ใช่ค่ะ อะแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ทางรีสอร์ทก็ดูมีสแตนบายชูชีพอะไรเตรียมเอาไว้พร้อม
ว่าด้วยความที่เด็กยังเล็กและความสูงด้วย เสียใจด้วยจริง ๆ ครับ ค่ะ